มาต่อเนื่องข่าวนี้กันเลยดีกว่านะคะ
จะพาไปดูลูกของซุปตาที่ตอนนี้

แล้วก็มีหลายคนมีความสามารถทางด้านดนตรี
อย่างเช่นคนแรกนะคะเบอร์ล่าสุดเลยค่ะ
ลูกชายสุดหล่อของแม่นิโคกับพ่อแมวค่ะ

นี่พี่ชอตเขาจีบมาเล่นละครคุณผู้ชมนะคะ
เป็นพระเอกวัยเด็กลงละครเรื่องสายลุ้งค่ะ

รับบทเด่นเป็นภาคหรือว่ารับบทเป็นพี่ป้องตอนเด็กนั่นเอง

และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกไม้ใต้ต้นนะคะ

ถ้ายังจำกันได้เอลลี่เขาประเดิมงานแสดงกับการเดบิวต์นะคะ
จากบทนางเอกในวัยเด็กของน้องยายานะคะ
น้องพี่ที่รักไงตอนนั้นโอ้โหดังมากนะคะ
แล้วหลายคนเขาก็บอกว่าน้องเอลลี่กับพี่ย่า
เขาดันมีแบบคาแรคเตอร์หลายอย่างคล้ายคลึงกัน นะคะ ใช่

สาวน้อยวัยมินิค่ะน้องปีใหม่เอวารินค่ะ

น้องปีใหม่ตอนนั้นนะคะอายุห้าขวบเองคุณผู้ชม
บทบาทเป็นแม่วันทองครั้งวัยยาวนะคะที่โตมากลายเป็นสาวสวยนะคะ
คุณใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะเรียกว่าปังมากจริงนะคะ
ฉันก็เตรียมจ่อไมค์สัมภาษณ์ทุกคนเลยค่ะ